คุณผู้ชมครับมาดูเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นเหตุที่นักศึกษาไปขอดูงานด้านสิ่งแวดล้อม
ในบริษัทผลิตอาหารสำเร็จรูปชื่อดังแห่งหนึ่ง

ปรากฏว่านักศึกษาตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสีย

พยายามที่จะช่วยเหลือแต่ท้ายที่สุดแล้ว
สรุปแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งที่เป็นนักศึกษา

ดังนั้นนะครับทีมข่าวของเราประจำอยู่ที่นั่น

รายงานจากถนนบางนาตราดซอยยี่สิบให้คุณผู้ชมได้ทราบ
ครับเชิญครับ เชิญค่ะ เป็นที่ยืนยันแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
มีนักศึกษารวมถึงพนักงานของโรงงานเสียชีวิตทั้งหมดรวมห้าคน
ขณะที่ผู้บริหารของโรงงานนั้นออกมายืนยันนะครับว่า
พร้อมที่จะเยียวยาครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ครับ
นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกรพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางนา
เข้าตรวจสอบภายในบริษัทผลิตอาหารสำเร็จรูปชื่อดังแห่งหนึ่งย่านถนนบางนาตราดซอยยี่สิบนะครับ
หลังได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตตกลงไปภายในบ่อบำบัดน้ำเสียของบริษัทดังกล่าว
ซึ่งจากข้อมูลพบนะครับว่าช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมามีนักศึกษาเข้ามาดูงานเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อม
เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงไปในบ่อบำบัดน้ำเสียภายในโรงงาน
และมีเจ้าหน้าที่ของโรงงานนั้นลงไปช่วยเหลือแต่ก็หายไปในบ่อที่มีความลึกประมาณสี่เมตร
ซึ่งมีน้ำขังอยู่ภายในทำให้คนงานที่อยู่ใกล้เคียงที่ลงไปช่วยเหลือนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุสี่ศพ
ทราบชื่อภายหลังนะครับคือนางสาวหวายไม่ทราบนามสกุลเรียนอยู่ชั้นปีที่ห้าคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นายสมพรบุญบาลนายชาญชัยพันธุนาคินนางสาวรักชนกแสนสวีสุนซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นพนักงานของโรงงานและอีกหนึ่งคนนำส่งโรงพยาบาลบางนาหนึ่งคือนายชาตรีศรีสันครแต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้นั้นมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งหมดห้าคนครับ นายปรินายปริโสทัศน์บุญ
ภูมิรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายทรัพยากรบุคคลก็ออกมาบอกนะครับว่าเหตุการณ์

ทำให้มีนักศึกษาตกลงไปภายในบ่อจากนั้นเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมที่พาเดินชมนั้นพยายามดึงไว้ครับ
และนักศึกษาอีกหนึ่งคนนั้นตามพนักงานคนอื่นมาช่วยเหลือแต่คาดว่าพนักงานคนแรกที่ลงไปนั้นอาจเกิดความล้า
ตกลงไปในบ่อด้วยและมีพนักงานอีกสามคนลงไปช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายนั้นไม่สามารถช่วยเหลือได้และตกลงไปในที่สุดครับนอกเหนือจากนั้นนายปริโสทัศน์ยังยืนยันนะคะว่า
บริษัทนั้นมีความมีระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ่อบำบัดน้ำเสียอยู่แล้วนะครับซึ่งตามปกตินั้นจะมีฝาปิดปากบ่อ
บำบัดน้ำเสียแต่ช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นไม่ทราบว่าฝาบ่อนั้นถูกปิดหรือเปิดอยู่หรือไม่ซึ่งต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดอีกครั้ง
แต่บริเวณดังกล่าวนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับทำให้ไม่สามารถพบเห็นช่วงเวลาที่เกิดเหตุได้
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าบริษัทนั้นจะให้ความช่วยเหลือทุกคนอย่างเต็มที่พร้อมขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงจะนำทุกคนส่งกลับถึงบ้านอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับสำหรับศพทั้งหมดนั้นจะถูกส่งไปภาควิชานิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งนะครับ
ก่อนนำศพนั้นส่งให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาครับผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถนนบางนาตราดยี่สิบครับ